ผู้ราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เปิดเผยนะครับว่ายังไม่ได้รับการแจ้ง
ผลสอบสวนของตำรวจภูทรภาค๕
ทราบเพียงข่าวจากสื่อมวลชนนะครับว่า
ผลสอบสวนออกมาว่าตัวเองไม่ผิด
โดยยอมรับนะครับว่ารู้สึกโล่งใจ
ที่จะมัดคณะอบตในจังหวัดนนทบุรี
ที่เข้าไปใช้บริการรีสอร์ทแล้วก็ซื้อบริการเด็ก
เชื่อว่าจะใช้เป็นหลักฐานสามารถออกหมายจับได้ครับ
นายบุญยฤทธินิปปวนิชประธานสหพันธ์ปลัดอำเภอแห่งประเทศไทย
ลงพื้นที่ตรวจสอบห้องพักที่ธนโชธรีสอร์ท
สถานที่ที่เด็กระบุว่าถูกนำตัวไปขายบริการ

จากการตรวจสอบพบว่าอบตบ้านใหม่
ที่เข้าพักธนโชธรีสอร์ทเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
แต่มีรายชื่อผู้เข้าพักกับการพักจริงไม่ตรงกัน
เนื่องจากมีการให้กุญแจห้องสลับกันของพนักงานรีสอร์ท
โดยพบว่าห้องนาป่าจาดและเมืองปอน
มีผู้ใช้พักในวันดังกล่าว
แต่ไม่ใช่จากคณะของอบตบ้านใหม่
พลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุล
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า
พนักงานสอบสวนคดีซื้อบริการเด็กจังหวัดแม่ฮ่องสอน

นายกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดนนทบุรี

เนื่องจากมีพยานหลักฐานเกี่ยวกับการเข้าพักในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง

และพยานบุคคลให้การยืนยันชัดเจน
โดยยืนยันตำรวจทำตามพยานหลักฐาน
ไม่ได้กันแกล้งหรือกล่าวหา
และให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทีมสอบสวนได้หลักฐานภาพถ่ายในคืนวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน
ที่ทางคณะอบตแห่งหนึ่งเข้าไปพัก

พร้อมกับใบเสร็จรับเงินของรีสอร์ทที่ออกให้

และยังได้พยานเป็นคนขับรถตู้ที่มาเจอเด็ก

ที่เข้ามาพักในรีสอร์ทในคืนวันนั้น
โดยมีหลักฐานสลิปการโอนเงินจากเด็กขายบริการ
ไปให้แม่เล้าในคืนวันเดียวกัน
ทั้งนี้แนวทางการสืบสวนของตำรวจเชื่อว่า
ชายที่พูดกับเด็กที่ไปขายบริการในคืนวันนั้น
มีการแอบอ้างเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศร

ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ห้องศรเดินทางมาในช่วงนั้น
ล่าสุดมีข้อมูลจากแหล่งข่าวชุดสืบสวนระบุว่า
ขณะนี้ตำรวจได้คลิปวิดีโอการจัดงานเลี้ยงดังกล่าวแล้ว
โดยเป็นงานเลี้ยงที่จัดขึ้นโดยอบตแห่งหนึ่ง
ด้านนายวสุผันเงินนายกอบตบ้านใหม่เปิดเผยว่า
ได้รับหนังสือจากสถานีตำรวจภูทรบางแม่นางจังหวัดนนทบุรี
ขอความร่วมมือจากอบตบ้านใหม่
ส่งผู้เกี่ยวข้องไปให้ถ้อยคำ
ในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกา
ที่สถานีตำรวจภูทรบางแม่นาง
โดยพลตำรวจเอกศีวราจะเดินทางมาสอบสวนด้วยตัวเอง
พร้อมทั้งจัดทีมสอบสวนทั้งหมด สิบ ทีม

ที่เรียกให้ไปเป็นพยานในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม

ว่าจะขอเปลี่ยนตัวพนักงานสอบสวน
เพราะไม่เชื่อมั่นในการสอบสวนของตำรวจภูทรภาคห้า

ทำหนังสือชี้แจงข้อเท็จจริงผ่านสื่อมวลชน
กรณีถูกพาดพิงการค้ามนุษย์
โดยยืนยันว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ในช่วงเวลาตามที่ถูกกล่าวหา

ส่วนผลสอบสวนของตำรวจภูทรภาคห้า

แต่ทราบข่าวจากสื่อต่างๆว่าผลสอบสวนออกมาว่าตัวเองไม่ผิด
รับเรื่องนี้มีผลกระทบต่อความรู้สึกเป็นอย่างมาก
ขณะที่ผลการสอบสวนของคณะกรรมการที่กระทรวงมหาดไทยตั้งขึ้นนั้น

ทั้งนี้คาดหวังว่าหลังจากที่ความจริงทุกอย่างกระจ่าง
จะได้รับการพิจารณาให้กลับไปทำงานที่จังหวัดแม่ฮ่องศรเหมือนเดิม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน